เวลาไปเติมน้ำมันนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็รีบใช่ไหม
ทอนเงินเรียบร้อยแล้วก็อยากจะรีบขับรถออกไป อืม
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบในคลิปนี้ไปชมกันก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ
รถเก๋งคันสีแดงเลือดหมูกำลังเติมน้ำมันอยู่
ระหว่างที่พนักงานชายที่สวมเสื้อสีเขียวให้บริการรถบรรทุกอยู่
เขาก็สลับมาเก็บเงินค่าน้ำมันกับรถเก๋งอ่าเก็บเงินเสร็จ
ทีนี้ก็คิดว่าสิคะว่าจ่ายเงินเสร็จแล้ว
อะเสร็จแล้วนี่ก็เลยขับรถออกไปเลย
ผลก็เลยออกมาอย่างในภาพที่เห็นนี้นะคะ
รถได้กระชากทั้งสายแล้วก็ตู้จ่ายน้ำมัน
จนตู้จ่ายเนี่ยล้มตึงพังเสียหาย
ส่วนพนักงานก็ได้แต่ยืนอึ้งนะคะ
งุนงงจนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว
นี่ลาก ปั้ง ทั้ง ทั้ง ตู้เลยทีเดียวนะคะ โอ้โ ฮ อืม เหวอเลยอะ
คลิปนี้เนี่ยความยาวประมาณหนึ่งนาที
โดยผู้คนที่ได้ชมคลิปก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิแล้วก็วิจารณ์ถึงความสะเพราของพนักงานนะคะ

โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเพลิงไหม้รุนแรง
บางส่วนคาดเดาว่าปั๊มน้ำมันแห่งนี้น่าจะติดตั้งระบบป้องกันเอาไว้
ไม่เกิดประกายไฟแล้วก็ไม่มีน้ำมันรั่วไหล
เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุสลดขึ้นได้ค่ะ
เห็นคลิปอย่างนี้หลายครั้งเหมือนกันนะจากมือแต่ว่าเคยเห็นก็คือเป็นคลิปจากต่างประเทศ

ใช่ ก็อย่าให้เกิด อย่าเกิด เลยที่บ้าน เรา ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปเติมน้ำมัน ค่ะ อย่าให้เกิด เออ นะ ก็ขอให้ไม่มี
เฟื่องก็คุณแม่ชอบให้เช็คว่ามันเริ่มต้นที่ศูนย์หรือเปล่า
สำหรับปั๊มน้ำมันแล้วก็เวลาที่ออกไปเนี่ยดูว่าฝาปิดหรือยัง
ที่สำคัญสายต้องออกมาจากรถเราเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้จริงไม่จริงที่ชอบเตือนกันบอกว่าไปเติมน้ำมันให้ดูดีนะ
นอยไปเลยตั้งแต่ทุกตั้งแต่ครั้งนั้นคือทุกครั้งที่เติมน้ำมันก็จะต้องแบบ
ปิดเรียบร้อยไหมมีการเอาอะไรใส่เข้าไป
แต่เป็นเรื่องดีแล้วนะคะ เพราะ ว่าเป็นการป้องกัน คือมันก็ดีมันก็จะได้ตรวจสอบ
บางที รีบไงอย่ารีบจนเกิน ไปดูอะไรให้รอบด้านก่อนก่อนจะออกไปใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่นะคะ ฝาเด้งๆก็บอกว่า ปิดปิดให้หน่อยนะคะ แบบนั้นนะคะ อืม